สวัสดีค่ะเมาทุกสิ่งแซ่บจริงทุกเรื่องบันเทิง
นี้ค่ะอยู่กับเราสองสาวนะคะเรือนขวัญแล้วก็คุณแจ๊กกะรีนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเรานะคะมาร่วมแสงความยินดีนะคะ
กับคุณปั๊บโปเตโต้นะคะแล้วก็ว่าที่เจ้าสาวน้องใบเตยค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะเลิกดีที่เขาจะเข้าประตูวิวาเนี่ย
วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ
แต่เมื่อเช้านี้คุณผู้ชมนะคะคุณปั๊บโปเตโต้นะคะ
แล้วก็สาวเตยพร้อมด้วยครอบครัวนะคะก็ได้พากันเข้าไปกราบขอพรนะคะ
แล้วก็รับพระราชทานน้ำพระพุทธมนต์ค่ะจากสมเด็จพระสังฆราชนะคะ
แล้วก็ได้ถวายเครื่องสังกฐานแก่พระพิสุขสงฆ์นะคะ
ณวัดราชบอพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหารค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตคู่ต่อไปค่ะ
ซึ่งพี่ปั๊บเองนะคะก็ได้โพสต์โมเมนต์แห่งความประทับใจนี้ไว้ใน เฟซบุ๊ก
แล้วก็อินสตาแกรมส่วนตัวคุณผู้ชมภาพก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ก็ชุดไทยสวยงามมากนะคะ ใช่พร้อมหน้าพร้อมตาคุณพ่อคุณแม่นะคะ
โดยคุณปั๊บเนี่ยค่ะเผยถึงความรู้สึกว่าเป็นอีกโอกาสที่พิเศษมากในชีวิต
สำหรับผมเหลือเกินครับและต้องขอบคุณเพื่อนพี่
คนรอบข้างที่คอยให้ความช่วยเหลือตลอดมาโดยในวันนี้นะคะ
ทั้งพี่ปั๊บแล้วก็สาวใบเตยค่ะสวมชุดผ้าไหมไทยสีสุภาพนะคะ
พร้อมด้วยพวงมาลัยที่ร้อยมาอย่างประนีต
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ของการเริ่มต้นชีวิตคู่ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวล่ะค่ะ
แล้วก็วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะเชื่อแน่ว่าทั้งวงการเพลงค่ะ
ก็ต้องไปร่วมแสงความดีกับพี่ปั๊บแน่นอนนะคะรวมไปถึงพี่ตูน
ซึ่งพี่ตูนกับพี่ก้อยเนี่ยกับคุณก้อยเนี่ยจะแต่งงานไป